สวัสดีค่ะ ทัศลักษณ์ ปัตพงษ์พัฒน์นะคะ จากพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะ
แต่พรรคเราเนี่ยมีนโยบายทั้งหมดเจ็ดด้าน
ก็ขอยกยกนโยบายนี้ภายใต้ในด้านสังคมนะคะนโยบายของด้านสังคม ค่ะ
พรรคเราก็ร่วมร่วมร่วมแรงปฏิรูปนะคะ สร้างความปรองดอง
พรรคเราเคยคิดว่าเราจะสร้างองค์องค์กรระดับองค์กรระดับองค์กรองค์กรหนึ่งขึ้นมา
อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม อยากให้ทุกท่านทุกเพศ ทุกศาสนาเข้ามามีส่วนร่วม
ทั้งเรื่องทางแสดงความคิดเห็นทางด้านเพศสภาพ
ยังมีเวลาอีกค่ะได้อีกนะคะอีกหนึ่งนาทีค่ะ